ไปดูเรื่องของการปราบรามแก๊งค้ายาเสพติดนะครับ
วันนี้ตำรวจปราบรามยาเสพติดกระจายกำลังเข้าทลายเครือข่ายแก๊งค้ายาเสพติด

ไปดูจุดหนึ่งนะครับอยู่ที่ซอยจรรย์สนิทวงหกสิบแปดนะฮะตรงจุดเนี้ยนะฮะ
ที่เข้าไปเนี่ยนายเกาะเพชรจุลารักษ์อายุยี่สิบเก้าปีกับพวกอีกสองคน
เอาอาคารพาณิชย์สามชั้นตรงนี้เปิดเป็นร้านขายยาบังหน้าทำมาปีกว่า
ถามว่าเปิดเป็นร้านขายยาทำไม
เพื่อที่ตัวเองจะได้มีเพศรัชกร
แล้วเพศรัชกรจะได้สั่งยาตัวนั้นตัวนี้ได้โดยง่ายโดยสะดวก
เพราะว่ายาเสพติดต่างเนี่ยบางทีมันจำเป็นต้องมียาบางชนิด

นี่ฮะเลยมีเพศรัชกรของตัวเองไปเลย
แล้วที่สำคัญยิ่งกว่านั้นอีกท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
ไปสมัครแฟนชายบริษัทขนส่งสินค้า

วางแผนเป็นขบวนการมากเลยนะ

คือพวกแก๊งค้ายาเสพติดเนี่ย
ที่ผ่านมามันมีหลากหลายวิธีการมาก

จะได้สั่งยาตัวยาอะไรพวกนี้ได้ง่าย

จะได้เอาของไปส่งลูกค้าได้ง่าย

นายเกาะเพชรจุลารักษ์อายุยี่สิบเก้ากับพวกอีกสองคนนะครับ
ใช้ตรงนี้เป็นแหล่งส่งยาแพ็คยาพักยานะครับ
ชื่อกลุ่มขายขนมหวาน

ใช่นี่ครับตำรวจเขาสืบสวนจนพบนะครับ

แถมยังส่งพัสดุด้วยตัวพวกนี้เองอีก

พนักงานส่งของพนักงานส่งสินค้าแล้ว

ตำรวจได้พาไปชี้จุดห้องพักในอพาร์ทเมนต์ที่ห่างไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ห้องห้องนี้ก็เอาไว้เก็บของเหมือนกันนะฮะ
ไปเจอวัตถุออกฤทธิต่อจิตประสาทประเภทสอง

จะได้เป็นร้านขายยาเป็นเพศรัชกรสั่งมาง่ายไง
แล้วก็มาเก็บเอาไว้เอาผสมกับยาเสพติด

พาร์ทเมนต์ตรงนี้ห่างจากร้านขายยาร้อยเมตรเนี่ย
อีกห้องนึงเอาไว้ปลูกกัญชา
แล้วก็เก็บกัญชาแห้งเก็บน้ำมันกัญชา

มีโคเคนเก้ากรัมกัญชาแห้งสามกิโลกรัม
น้ำมันกัญชาหกร้อยขวดใบกระท่อมสองกิโลกรัม

มีกระสุนปืนเก้ามมสิบหกนัด
มียาแก้แพ้แก้ปวดชนิดต่าง
มีเงินสดอีกหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่าบาท
ตรวจสอบบัญชีธนาคารของนายเกาะเพชรกับพวก
มีเงินหมุนเวียนกว่าห้าล้านบาท

นายเกาะเพชรนะครับบอกว่า
เพื่อเอาไว้ส่งยาเสพติดนะฮะ
ก็จะสลับบริษัทเวลาไปส่งเรื่อย

สะดวกเลยรถรถมาเอาของที่นี่ส่งเลย
ทำเองส่งเองหมด ครับ
สลับกันไปครับส่วนมากจะ แม่
จะใช้ความฉลาดตรงนี้ไปทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์กว่านี้
ใช่แบบนี้เลยหมดอนาคตเลยเนี่ย
นี่ครับอีกจุดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
ตำรวจปราบรามยาเสพติดบุกไปจับกลุ่มนายธนศักดิ์ศรีสุวรรณ
ขณะเอาสินค้ามาส่งที่บริษัทขนส่งของเอกชนแห่งหนึ่ง
เอาพัสดุหกสิบห่อมาส่งนะฮะ
ซึ่งทุกห่อมียาไอซ์ซุกซ่อนอยู่นะครับ
นายธนศักดิ์บอกว่าทำหน้าที่แค่ส่งของ
แล้วก็เปลี่ยนที่ส่งไปเรื่อยเพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัย
ส่วนใครเป็นคนสั่งเป็นคนส่ง
เขาบอกว่าเขาไม่รู้ แล้วขอไปให้การในชั้นสอบสวนเท่านั้น
เพราะว่าเขาเนี่ยมีหน้าที่แค่เอาของมาส่งให้กับทางบริษัทตรงนี้
ตอนนี้ตำรวจมั่นใจว่าเอาผิดได้แน่นะครับ
เพราะว่าแก๊งนี้ก็สืบมาหลายเดือนแล้ว
พบว่าใช้ข้อมูลสังคมออนไลน์เนี่ย
เป็นจุดในการสั่งของกันผ่านทางทวิตเตอร์
อย่างเช่นชื่อร้านน้ำแข็งอะไรแบบนี้
พวกนี้ก็มีผู้ติดตามทวิตเตอร์ในกลุ่มเนี่ยอยู่ สองพัน คนได้
พอลูกค้าสั่งมาก็เอาไปส่งให้ทั่วประเทศนะครับ
ที่สำคัญครับทวิตเตอร์กลุ่มนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ยังมีการแจกรางวัลเป็นยาเสพติดให้กับลูกค้าเพื่อดึงดูดใจด้วย ค่ะ
ส่วนลูกค้าทั้งหลายไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
เพราะตำรวจบอกว่าอ๋อมีชื่อที่อยู่หมดแล้วชัดเจนฮะ
เพื่อท่านจะตามของสั่งของแล้วไม่ได้
ก็ขอให้รู้ว่าตำรวจปราบปรามยาเสพติดเขาล็อกตัวไปแล้ว
ท่านก็ไปตามได้ไปหาตำรวจปราบปรามยาเสพติด
บอกว่าโอ้โหผมสั่งของไว้แล้วไม่ได้เลยเนี่ยยุ่งเลยเนี่ยนี่เห็นไหม
มียาไอซ์ซุกซ่อนในเสื้อสีชมพูที่อยู่ปลายทางอุบลรัชธานีนี่เห็นไหม
ใครอยู่อุบลรัชธานีเสื้อสีชมพูตัวนี้ มียาไอซ์อยู่ด้วย

ไปไม่ถึงแล้วฮะมีพัสดุอีกอันหนึ่งนะครับ
เป็นกระเป๋าลดโลกร้อน ภายในมีซองยาไอซ์ชนิดเกล็ดขนาดเล็ก
ซุกซ่อนอยู่มูลค่าก็ประมาณสามสี่พันบาท อ่าทุกจุดนะฮะ
ตำรวจปราบรามยาเสพติดบอกว่าที่ไปจับกลุ่มตรวจยึด
วันนี้จับผู้ต้องหาได้เดี๋ยวขยายผลให้หมด
บริษัทขนส่งเองตำรวจบอกว่าก็ต้องขยายผลต่อ
จะได้สอบถามข้อเท็จจริงกันว่าเออตกลงแล้วเนี่ย
มันจะมีช่องโหวตรงไหนหรือว่าจะมีอะไรตรงไหน
ที่จะจัดการไม่ให้พวกนี้มาแฝงตัวได้นะครับ